คราวนี้ก็แหมต้องบอกเลยว่าน่าอิจฉาจริงเลยนะฮะ
มีไม่กี่คนหรอกนะที่จะประสบความสำเร็จ
เรื่องของชีวิตคู่ดาราคนในวงการบันเทิง
แต่ว่าสาวคนนี้เอมมี่มรกฏ
ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่เธอแต่งงานกับแฟนนุ่มไฮโซ

น้ำทะเลเนี่ยเปลี่ยนเป็นรสหวานแล้วไม่เค็มกันไปแล้วนะคะ
โชคดีนะ หมาดนี่เองนะแล้วก็

บอกว่าเตรียมที่จะไปชมแสงเหนือที่แซน

แต่ว่างานนี้สาวเอมมี่เขาออกตัวว่า

ที่จะไปดูแสงเหนือออโรร่าอะไรเนี่ย
เพราะว่าเธออยากทุ่มเทเวลาให้กับการทำงานในวงการ
รวมถึงเธอเตรียมที่จะเปิดธุรกิจฟิสเน็ตค่ะ
ที่มีการลงขันกับเพื่อนไว้

ในส่วนธุรกิจฟิสเน็ตที่ว่าเนี่ยสาวเอมมี่เขาบอกว่า
แม้จะเป็นธุรกิจที่ใครก็ทำกันเยอะในปัจจุบัน
แต่เธอมั่นใจเลยว่าของตัวเองแปลกใหม่กว่าใครเพื่อนแน่นอนค่ะ
นั่น

ซึ่งจะเปิดตัวอีกสองอาทิตย์นี้
ไม่ได้ทำกับสามีค่ะนี่ขอทำเองค่ะ

ซ้ำซ้อนไหมเหรอคะจริงๆก่อนที่จะทำก็มีคิดเยอะเหมือนกันนะคะ
แต่ว่ามีเชื่อว่าของเรามีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น
แล้วก็ความตั้งใจมี่อันนี้คือมี่ใส่เต็มแรงมากเลย
คือทุกอย่างที่มี่ทำนี่คือแบบออกมาจากความคิดส่วนตัวเลยค่ะ

ก็ไม่มีอะไรมากค่ะมี่กับพี่หนุ่มก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
ถ้ามีช่วงไหนที่ว่างตรงกันก็จะหาเวลาให้กันตลอด
ลุ้นเรื่องน้องก็กะจะปิดกล้องก่อนค่ะ
แล้วมี่ก็ทำธุรกิจอันนี้ด้วยซึ่งการออกเกี่ยวกับการออกกำลังกาย
ซึ่งถ้าไม่มีน้องก็อาจจะลงแบบแรงได้ไม่มาก
ก็เลยอาจจะเลสนิดนึงอะไรอย่างนี้
อาจจะไม่มีก็ได้นะไม่ได้รู้สึกขาด
เพราะว่าที่มีอยู่ทุกวันนี้มันก็มีความสุขมากอยู่แล้วอะค่ะ
ให้พี่เปิ้ลฝากไปถึงพี่เอมมี่ดีกว่า

บอกเรานะฮะ เดี๋ยวพวกเราจะช่วยกันไปสนับสนุน

แล้วมีอะไรจะช่วยช่วยโปรโมทกันเต็มที่เลยนะ

เดี๋ยวจะไปสดจริงถึงตัวกันดีไหม
ทำแบบนี้ดีนะ เออคนไทยทั้งประเทศตอนนี้มันเป็นช่วงที่ฮิตมาก ค่ะ
สำหรับคน คนไทยทั้งประเทศวัยรุ่นโอ้โหออกกำลังกายเยอะมากใช่ฮะ คน